การนี้ก่อนนะครับเป็นเหตุการณ์บนมอเตอร์เวย์
แถวศรีราชาชนบุรี คนที่เห็นคลิปเหตุการณ์นี้เนี่ย
เขาก็มองว่าหนึ่งเอ๊ะรถคันนี้ผ่านมอเตอร์เวย์มาได้ยังไง
ผ่านด่านได้ยังไงอืมสองคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
คือคุณไม่เตือนเขาหน่อยเหรอ แล้วก็เสียงในคลิปอะค่ะ
มันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นเสียงหัวเราะดูแล้วเหมือนตลกเหรอ
ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องตลกเป็นเรื่องที่อันตราย

ไปดูคลิปก่อนนะครับ ค่ะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สาม สี่ ลงไหมครับ ลงไหมครับ
ขับรถก็ได้มองเลย มันดูข้างบนไม่เห็น
ลงเร็วลงเร็วเร็วเร็วเร็วนับหนึ่ง นับสอง มันจีไฟผ่าหมากแล้วมันจะชิดซ้ายแล้ว
ถามก็อย่างคนที่เอาคลิปมาถ่าย
แทนที่คุณจะสนุกสนาน แล้ว ค่ะ
ก็ขับรถไล่ตามถ่ายเขาเนี่ยคุณรีบขับขึ้นไปบอกเขาเตือนเขา
ก่อนไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่าตามคลิป
ก็ขับรถตามอยู่ระยะทางแบบพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ คือถ้าเท่าเร่งเครื่องขึ้นไป แล้วไปบอกเขาเนี่ยทัน
น่าจะปลอดภัยกว่านี้หรือเปล่า อ่าอย่างตอนท้ายคลิปเขาก็
เขาก็แซงขึ้นไปแล้วก็บอกนะค่ะแต่สุดท้ายคือไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะ ของมันหล่นแล้วนะฮะอีกคำถามหนึ่งก็คือ
นี่ฮะตรงนี้นะฮะ หล่นแล้ว คนก็เลยบอกว่าแหม่
ส่วนอีกคำถามหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือว่า
แล้วเข้ามาได้ยังไงความสูงมันไม่มันสูงกว่าตัวรถเนี่ย
สี่เท่าได้มั้งมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องของความสูงต่างต่างนะฮะนี่ฮะโอ้โห
คือมาได้ยังไงเนี่ยเห็นแล้วอันตรายนะครับ อ่า ใช่ค่ะ
คนสงสัยจริงค่ะว่าระยะทางที่ขับมาเรื่อย
ไม่มีเจ้าหน้าที่เห็นไม่มีตำรวจเห็นไม่มีใครเห็นเลยเหรอนั่นอะสิ
ขับมาได้ขนาดนี้ ค่ะ ก็มีพี่คนนี้เขาเห็น แต่เขาก็ไม่ทันได้ไปบอกก่อน
ด้วยวิธีการพูดการแซวในรถตามเสียงในคลิปด้วยอะเนาะ คุณผู้ชมคะ ครับ ครับ